เพราะว่ามีขบวนค้ายาเสพติดครับ
มากันชนิดที่บอกจำนวนแล้วคุณจะตกใจ

แล้วยังเจอยาบ้าอีกสี่ล้านกว่าเม็ด
อันนี้แยกออกมาเป็นสองคดีนะคะ

แล้วจังหวะที่ตำรวจเนี่ยไปจับได้

นี่แหละค่ะที่บอกว่ากำลังจะลำเลียงลงเรือนะคะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปจับแล้วเจอทั้งเก้าคน
ผู้ต้องหาเก้าคงมีของกลางไอซ์ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม
พอไปสืบทราบมาว่าเนี่ยเดี๋ยวกลุ่มนี้ที่เป็นค้ายาเสพติดลายใหญ่
จะเอายาเสพติดล็อตนี้ลงเรือ
เพื่อจะส่งออกไปต่างประเทศ
ตำรวจบุกไปถึงที่ท่าเทียบเรือแห่งนี้นะคะ
ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าไปถึงก็อย่างที่บอกว่าเจอไอซ์เป็นพันกิโลค่ะ
ยึดเอาไว้แล้วก็ยังมีทรัพย์อีกหลายรายการ

บ้านหนึ่งหลังที่ดินแปดแปลง
ดำเนินคดีและแน่นอนว่าต้องขยายผลต่อค่ะ

ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองราย

อันนี้กำลังจะส่งยาบ้า สี่ ล้านเม็ดเลยทีเดียวนะคะ

อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

จะส่งยาเสพติดล็อตนี้จากภาคเหนือ

ก็พบผู้ต้องหาขับกระบะมาสองคัน

เจอยาบ้าในรถสี่ล้านเมตร
บรรจุอยู่ในกระสอบ ยี่สิบห้า กระสอบค่ะ

ได้ที่ริมถนนสายบางปะหันปฐุมธานี
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะคะ

ไปส่งให้ลูกค้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แล้วก็ตรวจค้นเจอยาบ้าหกแสนเม็ดอยู่ในรถ
บรรจุอยู่ในกระสอบเนี่ยสามกระสอบนะคะ
อยู่ในรถกระบะก็นำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดี
แต่ทั้งหมดที่บอกมาคุณผู้ชมคะ
ตำรวจบอกว่าจะต้องมีการสืบสวน
ขยายผลไปหาต้นตอมันต้องมีรายใหญ่กว่านี้แน่นอนค่ะ